กันที่พี่ปนัดดากันบ้างดีกว่านะคะ
นักร้องเสียงดีเสียงทรงพลังคนนี้
พักหลังหายหน้าหายตาไปเพราะว่าเธอป่วยนั่นเองค่ะ
ป่วยด้วยอาการของโรคไทรอยด์นะคะ
หลายคนเป็นห่วงอยู่เหมือนกันว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างค่ะ
หลังจากที่พี่ปนัดดานะคะได้ออกมาเปิดใจว่า

เจ้าตัวแจงอาการว่าดีขึ้นแล้วนะคะ
ส่วนที่พักหลังมันตามอาการเนอะ
สุขภาพไม่แข็งแรงก็มีการโพสต์ตัดเพาะบ้างอะไรบ้างค่ะ
เป็นเพราะว่าเธอนั้นอยากกลับมาทำงานเพลงให้ดีอีกครั้ง

แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็ไม่มีแฟนมายาวนานและโสดนะดูแลตัวเอง
ขำไปกับความโสดของตัวเองไปแล้วล่ะค่ะ

อยู่คนเดียว happy มาก

ใช่ไหมคะเขาก็ ปล่อยให้เขาไปสวีทกันโอ๊ยคนมีแฟนเชิญ

เสร็จจากพี่เวอร์นี่นานมากเลยค่ะ
พี่ปนัดดาเหลือเกินเขาบอกเขาเรียบง่ายนะสบายไม่เคยทะเลาะกันเลยตั้งแต่
แต่งงานกันมาแต่งกันมาสี่ปีแล้วทั้งคู่ตัดสินใจร่วมกัน
ว่าอาจจะไม่มีลูกแล้วก็ได้ค่ะ
คิดว่าจะไม่มี ตอนนี้เริ่มเริ่มคิดว่าจะไม่มีแล้วครับ
คิดว่าอยู่สองคนน่าน่าจะโอเคละ ค่ะแล้ว

เท่าที่ได้ฟังนะก็ไม่ได้ไม่ได้เรียกร้อง
หรือว่าไม่ได้แบบอยากจะมีมากขนาดนั้น
บางทีชีวิตคู่มันมีความสุขแฮปปี้ที่อยู่ด้วยกันแล้วนะคะ
เรื่องลูกนี้ก็อาจจะเป็นอนาคตที่ค่อยตัดสินใจกันใหม่ก็ได้
ถูกต้องความสวยคนเราไม่เหมือนกันนะ